ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวคุณผู้ชมจะรู้สึกยังไง
บุรีรำครับคุณแม่พาลูกปวดท้องไปโรงพยาบาลปวดมาก

ไปถึงเขาวินิจฉัยบอกว่าโอเคละน้องเป็นไส้ติ่ง
รถเข้าห้องผ่าตัดสบายใจแล้วใช่ไหม
แป๊บเดียวลูกถูกเข็นออกมาบอกแม่เดี๋ยวนะ
พอดีมีคนไข้พิเศษ คือถ้ามาบอกว่ามีคนไข้ฉุกเฉินกว่าเนี่ย
ยังพอทำใจได้มีคนไข้พิเศษลัดคิวเข้าไปแล้ว
ลูกเธอตายครับ ลูกเธอตายครับคุณผู้ชมครับ
นายสมบูรณ์กรมไทยสงฆ์และนางสาวน้ำฝนเทพิทักษ์
สามีภรรยานะครับที่เสียน้องต้นน้ำสิบสองขวบเท่านั้นเอง
นักเรียนชั้นมหนึ่งไส้ติ่งแตกไส้ติ่งแตกติดเชื้อ
โอ้โห นายสมบูรณ์เล่าบอกว่าบ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ต้นน้ำปวดท้องพาลูกไปโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ หมอตรวจดูอาการอาลูกคุณไส้ติ่งอักเสบนะ ก็ส่งตัวลูกชายไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ กระทั่งเที่ยงคืน
เวรเปรย์เวรเปรย์เข็นลูกชายเข้าห้องผ่าตัด
แต่จากนั้นไม่นานเวรเปรย์เข็นออกมาแล้วบอกว่า
คุณแม่หมอมีคนไข้พิเศษสองคนจะต้องผ่าตัดคนไข้พิเศษก่อนนะ
แล้วก็พาลูกแม่ออกมารอจนคืนวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
น้องต้นน้ำเสียชีวิตครับหมอบอกว่าไส้ติ่งแตกติดเชื้อ
โอ้เธอคล่องใจดิเป็นคุณผู้ชมคล่องใจไหมฮะ
แต่แม่คล่องใจคล่องใจว่าลูกชายเนี่ยถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์สองวัน
แต่ทำไมหมอไม่เร่งผ่าให้ทำให้ลูกเธอเสียชีวิต
ขณะที่นางน้ำฝนยังเสียใจกับการสูญเสียลูกชายนะครับ
แล้วก็บอกว่าเรียกร้องให้โรงพยาบาลชี้แจงเลยนะ
ว่าทำไมไม่ผ่าตัดลูกเธอจนกระทั่งลูกเธอตายเนี่ย
ถ้าคุณหมอยอมผ่าให้ลูกหนูก็คงไม่เสียเขายังเล็กอยู่
หนูอยากรู้หนูยังติดใจทำไมถึงไม่ผ่าให้ลูก
ทำไมต้องให้เขานอนรออยู่โรงพยาบาลตั้งสองวันเพราะอะไร
ทำไมคุณหมอไม่อธิบายทำไมถึงเงียบไปเลย
ไม่ติดต่อมาหาผู้ปกครองเลยทำไมต้องให้ทางเราต้องติดต่อไปถาม
ต้องมีคำตอบให้เราได้เข้าใจมากกว่านี้หน่อย
การสูญเสียลูกเรามันไม่ใช่เรื่องเล็ก
เล็กเรามีเขาแค่คนเดียว
สำหรับศพของน้องต้นน้ำเนี่ยคุณผู้ชมครอบครัวเขาทำพิธีชาปนกิจไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่สี่มิถุนายนนะสองวันที่แล้ว
เอาล่ะฟังความต้องฟังสองข้าง

เจ้าหน้าที่พาน้องต้นน้ำเข้าห้องผ่าตัดเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
แต่ขณะนั้นห้องผ่าตัดทั้งสามห้องมีคนไข้รอผ่าตัดอยู่
ห้องแรกผ่าตัดไส้เลื่อนแล้วก็มีลำไส้เน่าด้วย
ซึ่งมีอาการช่องท้องอักเสบอย่างรุนแรง

ส่วนห้องผ่าตัดอีกห้องหนึ่งเป็นคนไข้ประสบอุบัติเหตุกระดูกโผล่

ห้องที่สามผ่าตัดเด็กในคันมีสภาวะหัวใจเต้นเร็ว
ซึ่งเป็นกรณีที่หมอต้องเร่งผ่าตัดครับ
แต่การประสานงานของหมออาจจะไม่เข้าใจตรงกัน
ทำให้เวรเปรย์เข็นน้องต้นน้ำเข้าห้องผ่าตัด
ส่วนที่น้องรอที่หอผู้ป่วย
เพราะว่าปลอดภัยกว่าที่จะรอที่ห้องผ่าตัด
ประเมินไม่ได้ว่าจะผ่าตัดกรณีหน้าเนี่ยเสร็จเมื่อไหร่
นะครับยืนยันว่าไม่มีกรณีคิวแทรกพิเศษครับ

ไม่มีเคสพิเศษใดเกิดขึ้นในโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ
เคสสามารถที่จะมีหลักฐานประกอบ
แล้วก็เป็นเคสที่มีความเร่งด่วนมีความจำเป็นเร่งด่วน
แล้วก็ มารับบริการในช่วงก่อนหน้านี้
ความหมายคือว่าในช่วงการผ่าตัดสองเคสในทางศัลยกรรมเนี่ย

อาจจะมาตอนหัวค่ำหรือว่ามาตอนช่วงกลางวัน
แล้วก็มีการเตรียมคนไข้ก่อน

ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวก่อนเป็นอันดับแรก
ประเด็นที่สองก็คือว่าโรงพยาบาลยอมรับนะครับว่า
เราให้การรักษาการผ่าตัดที่ล่าช้านะครับ

จากการรับบริการทางสาธารณสุขได้มากน้อยเพียงใดฮะ